คุณผู้ชมคะและล่าสุดความเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันนี้ต้องบอกร้อนแรงจริง
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศวางมือทางการเมือง
รวมถึงขอลาออกจากการเป็นสมาชิกการเมืองพักการเมืองรวมไทยสร้างชาตินะคะ
นี่แหละค่ะ คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะประกาศโดยบอกว่าขอบคุณพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็สนับสนุนในการเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติอีกถึง สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด เสียง
สูงเป็นอันดับสามของประเทศทำให้มีสสแบบบัญชีรายชื่ออีกสิบสามคน
รวมทั้งหมด สามสิบหก คนซึ่งก็นับว่าไม่น้อย
สำหรับพักการเมืองที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่นะคะ
แล้วก็อธิบายว่าเหตุผลที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
เพราะว่าต้องการร่วมสร้างพักรวมไทยสร้างชาติ
ให้เป็นพักที่มีคุณภาพมีอุดมการมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และเป็นหลักให้กับบ้านเมืองในอนาคตนะคะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าตลอดเวลาที่เดินทางไปสัมผัสพี่น้องประชาชน
ก็ได้รับรู้ถึงความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจและความเชื่อมั่นในตัวของเขาตลอดมา
ทราบซึ้งและเป็นประสบการณ์ที่จะไม่มีวันลืมนะคะตลอดระยะเวลาเก้าปีเศษในฐานะนายกรัฐมนตรี
ได้ทำงานอย่างมุ่งมั่นทุ่มเทเต็มกำลังเพื่อปกป้องรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และเพื่อประโยชน์ของประชาชน สิ่งเหล่านี้กำลังผลิดอกออกผลให้กับประเทศชาติโดยส่วนรวม
และผมก็ได้ใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดในการที่จะทำให้ประเทศชาติแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆด้านนะคะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ตัดมาให้ท่านผู้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ ครับ
ในตอนท้ายเนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวเอาไว้บอกว่า
จากนี้ไปผมขอประกาศวางมือทางการเมืองด้วยการลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
และขอให้หัวหน้าพักกรรมการบริหารและสมาชิกพักได้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองด้วยอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง
ปกป้องรักษาสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไป
และขอให้พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจสนับสนุนการทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไปด้วย
ลงชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ นี่เป็นการโพสต์เพื่อประกาศวางมือทางการเมืองนะคะ
เมื่อ ยี่สิบห้า นาทีที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชม
ถ้าอย่างนี้อะไรที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมคุณผู้ชม แสดงว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะไม่มีการเสนอชื่อนะฮะ
จะไม่มีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับมาแข่งนะครับกับทางคุณพิธา
นี่เป็นการคาดการณ์นะครับเพราะคุณพีรพันธ์ก็ชัดเจนก่อนหน้านี้แล้วมาวันนี้บิ๊กตู่ประกาศวางมือทางการเมืองอีกโอ้โหต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีเราพักกันสักครู่